ขยับไปดูอีกหนึ่งอำเภอนะครับ นั่นคือที่อำเภอสิชล
จังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกัน วิกฤตน้ำท่วมยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดพร้อมกัน
ในพื้นที่อำเภอศรีชนกับคุณสุภัตราศรีปัดฉิมครับเชิญครับ
พื้นที่ของอำเภอสิชลซึ่งรับน้ำจากเทือกเขาหลวงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะประกอบกับฝนที่ตกหนักตลอดทั้งวันค่ะทำให้ยังมีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านหลายแห่งค่ะ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนเพชรเกษมบริเวณตลาดแม่กิมซ่องตำบลเสาเผาอำเภอสิชล
น้ำไหลเชี่ยวและท่วมสูงเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนและเร่งนำชาวบ้านออกมาจากชุมชนและตลาด
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบหนัก และนี่ก็คือสภาพของถนนในหมู่บ้านน้ำร้อนอำเภอสิชล ถูกน้ำป่าพัดจนขาดได้รับความเสียหายหนัก
ส่งผลให้ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนไม่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ เป็นปัญหาต่อการออกมาโรงเรียนของเด็กๆในพื้นที่ และการเข้าออกของชาวบ้าน
ส่วนเสาไฟฟ้าที่หักโค่นด้วยแรงของน้ำทำให้ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้มาสามวันแล้ว
ข้างในมีหมู่บ้านเดียวแต่ว่าร้อยกว่าครัวเรือน ที่ออก รถยนต์ออกไม่ได้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่จะออกได้
แต่ก็จะลำบากกับเด็กๆใช่ไหมคะเห็นบอกมีเด็กๆเยอะ เด็ก
เยอะครับเด็กโรงเรียนประมาณร้อยกว่าคน ปีนี้น้ำท่วม ปีนี้รู้สึกว่ารุนแรงมากค่ะ
ปีก่อนรุนแรงแล้วปีนี้ยังรุนแรงมากกว่าอีกค่ะ หนักมากเลยค่ะ
เพราะว่าดูแล้วมันเป็นทะเลไปหมดเลยอะค่ะ และต้นไม้ต้นอะไรก็หักโค้นไป
เยอะเลยค่ะ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชลงตรวจพื้นที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยย้ำให้ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประชาชนเร่งด่วนหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
โดยเฉพาะจุดเสี่ยงที่เคยเกิดดินถล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้านพันตรีประเสริฐสายทองแท้ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่เข้าตรวจสอบสะพานซุดจากแรงของน้ำป่า
และอ่างเก็บน้ำคลองท่าทน ซึ่งรับน้ำมาจากเทือกเขาหลวงและอำเภอ และภูเขาในอำเภอนพิตำ
ก่อนไหลลงทะเลที่อำเภอสิชน โดยอ่างเก็บน้ำยังคงรองรับปริมาณน้ำได้
แต่หากต้องมีการระบายน้ำเพิ่มทางชลประทานจะแจ้งเตือนผ่านเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงทันที
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะพี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเกิดเอ่อ
เกิดอุทธกภัยครั้งยิ่งใหญ่ดินสไลด์มากมายทีเดียวน้ำท่วมทำให้พี่น้องประชาชน
เสียชีวิตแล้วก็บ้านเรือนนะครับไปกับน้ำเยอะแยะนะครับ
ในหลังจากที่เรามีประสบการณ์กันแล้วเนี่ยได้มีการเฝ้าระวังทุกภาคส่วนโดยตั้งจัดตั้ง
เครือข่ายวิทยุชุมชนวิทยุเครื่องแดงกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรืออ่า
ส่วนอื่นจะมีเครือข่ายวิทยุเครือข่ายโทรศัพท์
ถ้ามีปัญหาก็จะจะแจ้งเตือนไป สภาวะน้ำท่วมนี้ก็กระจายไปทั้ง
ยี่สิบสาม อำเภอ นะครับโซนที่หนักก็คือโซนพื้นที่ที่อยู่ติด
ริมเขา น้ำลงมาก้อนแรกอย่างเช่นไล่ตั้งแต่จุฬาภ
เฉลิมพระเกียรติชะอวดลงไปหัวใส่ด้านนู้นนะครับด้านนี้ขึ้นมา
โดนหมดนะครับมาจนถึงศรีชนขึ้นไปขนอมนะครับ
สิชนนี้ตอนนี้ก็ที่ยืนนี่ก็คือสภาวะที่โดนน้ำมันแทง
เส้นทางแล้วก็ขาดนะครับ ค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะ
กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่เตรียมรถบัสสามคันค่ะเพื่อเข้าไปรับนักเรียนตาม
หมู่บ้านที่ถนนถูกตัดขาดแต่หลายโรงเรียนในพื้นที่นะคะ
ของอำเภอศรีชนตอนนี้ก็ได้ประกาศหยุดเรียนแล้วค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
เนื่องจากว่าขณะนี้ฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องและอีกส่วนที่ต้องเฝ้าระวังก็คือพื้นที่ที่เสี่ยงต่อดินโคลนถล่มค่ะ
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากค่ายฝึกรบพิเศษที่สี่
อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ